คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องการเมืองตอนนี้นะคะ

มีดาราออกมาแสงความคิดเห็นมากมาย

กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลจริงค่ะ

คิมของเรานะคะเจ๊คิมเจนิเฟอร์คิมค่ะ
ก็เป็นอีกคนนะคะที่ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องราวเหตุบ้านการเมืองนะคะ

เมื่อวานนี้ก็มาเยี่ยมที่บันเทิงไทยรัฐของเราเลยนะคะ
พร้อมกับเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
เรื่องการแสดงความคิดเห็นเข้าใจว่ามีทั้งคนที่เห็นด้วย

แต่เนื้อสิ่งอื่นใดที่พี่คิมมุ่งมั่นนะคะ

อยากให้ประเทศพัฒนาแล้วก็เดินไปข้างหน้า

เวลาอะไรที่มันที่ที่มันอยู่ในโลกโซเชียล

เราเองเป็นบุคคลสาธารณะ
เราต้องเข้าใจให้ได้ในส่วนหนึ่งก่อนว่า
มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
แม่ไม่สามารถทำให้ถูกใจทุกๆคนได้
แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกก่อนเลยว่า
แม่ยังมีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์

ความเป็นแม่ความเป็นคนรุ่นเก่า
เราจะต้องถอย ถอย บทบาทของเรา
ลดบทบาทของเราลงเพื่อให้เพื่อให้ คนรุ่นใหม่
และประเทศชาติเราได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นของพวกเขา
มันเป็นเรื่องของเด็กยุคใหม่ คนยุคใหม่
เราเป็นแม่เราต้องเปิดใจกว้าง
นะคะก็ตามที่แม่กิมบอกเลยนะคะ

เห็นไหมคะแต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบจัดเต็มแบบนี้

มาฝากคอนเสิร์ตใหญ่ของแม่คิมค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยศิลปินรับเชิญคับข้างค่ะนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นพี่ตูนบอดี้แลมนะคะคุณแจ
ป้ายแดงของเราก็เอาด้วยแม่ตั๊กสิริพรก็มาแจมด้วยนะคะบอกเลยนะคะแค่แขกรับเชิญก็เกินคุ้มค่าแล้วล่ะค่ะ บัตรหมดหรือยังเนี่ย

แม่ไม่มีเพลงแม่ไม่มีเพลง

ทั้งคอนเสิร์ตก็เกรงใจคนดูเสียตังค์มา
ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ชอบเมดเล่
คือเอาหลายๆท่อนหลายๆตอน
หลายๆเพลงมารวมกันให้คนร้องได้